อาจารย์ธนพรอาจารย์วรชิต ฟังจากคุณภูมิธรรมจับสัญญาณให้ผมหน่อยฮะ
ก็จริงหลักคุณภูมิธรรมก็ไม่ได้แปลกประหลาดอะไรนะฮะ
เพราะว่าประเด็นที่หนึ่งเนี่ยสัญชาติยานของการเมืองแบบเก่าเนี่ย
คือทุกคนไม่อยากเป็นฝ่ายค้าน อันนี้ตรงๆถ้าเมื่อกี้จับคำก็จะเห็นเลยว่า
กระทั่งท่านพาดพิงไปถึงพรรคเป็นธรรม ซึ่งหัวหน้าพรรคก็คืออดีตพรรคไทยรักไทยเดิม
พาดพิงไปถึงพรรคไทยสร้างไทย นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นหลัก อ่า
ที่บอกไม่มาไม่มา คุยหมดเลยนะ โดยทั่วไป ของการเมืองยุคเก่านะครับ
ที่รู้ว่านะครับไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้านนะครับถึงกับเคยมีคำกล่าว
คำหนึ่งที่บอกว่าเป็นฝ่ายค้านแล้วอดอยากปากแห้งอันนี้ต้องเอาหลักประเด็นที่
ก่อนว่าผมขออนุญาตแย้งคุณภูมิธรรมว่านี่ไม่ใช่การเมืองใหม่ ที่ท่านบอกว่าเป็น
มิติใหม่ไม่ใช่นะฮะ นี่ย้อนไปหลังไปหลังยิ่งกว่าท่านเป็นนิสิตจุฬาอีก
มิติใหม่เขาหมายถึงว่า ได้นายกก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยไปฟอร์มคอรมอที่หลังหรือเปล่า
ตรงนั้นเป็นเรื่องของกระบวนการนะครับแต่วันนี้เนี่ยสังคมไทยเนี่ยพัฒนามาถึงว่า
การเลือกตั้งเนี่ยเราตัดสินกันด้วยอุดมการณ์กันแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังทำกันอยู่เนี่ยนะครับ
คือการทำให้การตัดสินใจจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับนำประเทศไทยเนี่ยย้อนหลังไปอีกอย่างน้อยห้าสิบปี
นะครับมันไม่มีปัจจัยเชิงอุดมการณ์เหลือกันแล้วไงฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับ
สิ่งที่ฟังมาเนี่ยก็คือพูดบอกว่านะครับนักการเมืองทุกคนเนี่ยนะครับ
ล้วนอยากเป็นรัฐบาลทั้งสิ้น อันนี้คือความหมายที่ผมได้ยินเลยนะครับ
แล้วนะครับอีกอันนึงเนี่ยที่ท่านพูดก็ชัดเจนดีนะ
ท่านบอกว่าใครไม่โหวตนายกก็อยู่นอกสมการการจัดตั้งรัฐบาล
ตอนนี้มี อันนี้ชัดเจนถูกฮะแล้วอีกอันหนึ่งผมยังไม่ลงรายละเอียดสองร้อยห้าสิบหก แล้วนะ
หรือใครในพักเก้าไกลผมรู้ว่าในพักเก้าไกลเนี่ย
มีบางคนยังแอบฝันอยู่ว่าจะเป็นรัฐบาล
ภูมิธรรมบอกแล้วบอกว่าก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าก้าวไกลนะครับ
ยังคิดจะไปโหวตให้กับรัฐบาลที่จะตั้งนะครับ
ก็ขอให้ย้อนไปคิดถึงวันที่คุณพิธาประกาศ นะครับ
ท่านก็กำลังเอาน้ำลายคุณพิธามาป้ายหน้าตัวเอง

คุณพิธานะครับก็บอกว่ามีลุงไม่มีเรานะครับ
มีโน่นมีนี่มีนั่นนะครับสารพัดนะครับ
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับคุณภูมิธรรมประกาศชัดๆว่าคุณต้องไปเป็นฝ่ายค้านนะ นะฮะ อืม
แล้ววันนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณมาโหวตให้เนี่ยนะครับ
พูดตรงนะจะไปหวังอะไรว่าคุณจะทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่
ใช่ไหมฮะก็ในเมื่อคุณไปอุ้มเขามาเป็นรัฐบาล
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยในฐานะประชาชนผมจะไปหวังอะไรกับฝีมือคุณในการตรวจสอบ
ที่ผมต้องพูดแรงแรงอย่างอย่างนี้เพราะว่าคือคุณจะเป็นฝ่ายค้าน
คุณจะเซ็งอะไรผมไม่สนใจแต่สนใจว่าผมในฐานะผมเป็นประชาชน
คุณมาลดอำนาจผมไม่ได้ นะครับการที่คุณไปสมยอมกันถ้านะครับถ้านะครับ ครับ
ถ้าคุณไปโหวตเนี่ยเท่ากับคุณคุณไปสมยอมกันแล้วผมเป็นประชาชนเนี่ย
ผมเสียประโยชน์นะฝ่ายฝ่ายค้านไปเกี้ยเสียกับฝ่ายบริหารเนี่ย
แล้วพวกผมอยู่ตรงไหนอะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาว่าอีกทีรายละเอียดนะอาจารย์
อาจารย์วิชิตถ้าฟังจากคุณภูมิธรรมเนี่ยนั่นหมายความว่ายังไง
ผมคิดว่าเป็นเกมที่ โอ้ ผมต้องได้ จุปากอย่างเดียวเลยคำแรกเลยว่า อย่างนั้นเลยเหรอ
เพราะว่าเป็นเกมที่คิดละเอียดมาก คิดละเอียดในแง่นี้คือรู้ คิดละเอียด
รู้ทั้งรู้นะครับว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย
การตกผลึกต่างๆ ฟันฝ่าแรงกดดันเสียง บริพาททั่วทุกสารทิศเนี่ย
แต่พอมาเห็นอย่างนี้คือนี่คือเหมือนอย่างนี้ครับว่า
เหมือนในเกมฟุตบอลเนี่ยพรรคเพื่อไทยได้ลูกจุดโทษ คนโห่ทั้งสนาม
ด่าทอนแต่ว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยยิงจุดโทษเข้าประตูทุกอย่างจบ
เดินออกจากสนามในฐานะผู้ชนะ ต่อให้คนดูจะไม่พอใจ มันมันยิงแล้วมันเข้าแล้ว
กรรมการจะเอ็นเอียงหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าผู้ชนะก็คือพรรคเพื่อไทยในเกมนี้
คือการประกาศตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการ สองห้าหก เราก็ยังพยายามจินตนาการว่ามาจากไหน
เมื่อว่าโอเคอันนี้เป็นมารยาทที่เขาไม่สามารถประกาศที่สาธารณะได้ว่ามีใครบ้าง
คือจาก สองร้อยสามสิบแปด ใช่ไหมครับที่เรารู้อย่างเป็นทางการ และ สี่สิบ ที่ว่าพรรค พลังประชารัฐ
บอกจะโหวตนายกให้ ซื้อใจล่วงหน้า อันนี้คือไม่รวมในสอง ซื้อโหวตนายก แต่สี่สิบนั่นคือโหวตนายก
แน่นอนครับว่าทุกคนกลัวตกขบวน นะการเป็นครม.ครั้งนี้รัฐบาลครั้งนี้ดังนั้นการซื้อใจอะไรทุกอย่างเนี่ย
คือการบรรลุผลเป้าหมายแล้วคือ ปัจจัยภายนอกสภาพแวดล้อมคนจะไม่พอใจบทบาทพรรคเพื่อไทยยังไงเนี่ย
แต่ในเกมเขากลุ่มความได้เปรียบไว้หมดแล้วนะครับนี่คือรายละเอียดที่เราเห็นแล้วว่าตัวเลขต่างๆเนี่ย
ที่เขาบริหารตั้งแต่ว่าวันที่รวมกันสองหนึ่งสอง นะครับแล้วก็เพิ่มมาจากพรรคชาติอะไรพรรคเล็ก ครับ
แล้วก็มาถึงชาติไทยพัฒนาเนี่ยจนมาถึงสองสามแปดเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยทำให้เห็นว่า
พรรคเพื่อไทยพยายามจะเดินขอคะแนนหาความชอบธรรมในแต่ละวัน คือบริหารเรื่องอะไร
จะเรียกว่าเผาผ่านเวลาให้เห็นว่าพรรคเพื่อไทยพยายามเต็มสุดความสามารถ
หลายคนจะบอกว่านี่คือเพื่อไทยการละครหรือเปล่าทำไมต้องเดินข้ามจากตึกตัวเอง
พยายามทำสุดความสามารถรู้ทั้งรู้อยู่ว่า ยังไงก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่แล้วนะครับ ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ